วันนี้กันบ้างดีกว่าไม่ว่าจะสถานการณ์อะไร
ลมฟ้าอากาศเหตุบ้านการเมือง
เอามาอยู่ในกระแสได้หมดเลยค่ะสำหรับ
นักปั้นมือทองอย่างพี่อุ๊บวิริยะนั่นเอง
จนได้กระแสจนได้ฉายาว่า
เจ้าพ่อโหนกระแสเอ๊ะหรือเจ้าแม่ดี
คดีน้องหมาพี่เตี้ยมอชอมาล่าสุด เห็นว่าอยากจะทำหนังจากมหากาพย์คดีน้องชมพู่เข้าไปอีก เออ เอาเข้าไปค่ะ บันเทิงไทยรัฐก็เลยรีบติดต่อขอเปิดใจพี่อุ๊บทันที ฟังเจ้าตัวเขาตอบหน่อยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่โดนมอบฉายาจอมโหน
โหนค่ะยอมรับโหนจริง ทำจริงพูดจริง และมีผลงานออกมาให้เห็นสำเร็จหลายเรื่องแล้วนะฮะตรงนี้คิดว่าอย่างน้อยเราคนจริงเราพูดจริง เราไม่ได้ไปหลอกลวงใคร เราไม่ได้ไปทำร้ายใคร เราไม่ได้ไปฆ่าคนตาย เราไม่ได้ไปเสพยาบ้าเราทำในสิ่งที่อย่างน้อยมันก็เป็นประโยชน์ต่อสังคม

ทองจริงค่ะเหลืองอร่ามแยงตา
ยิ่งช่วงนี้ทองขึ้นด้วยโอ้โหพี่อุ๊บจ๋า

อุ๊บบอกนี่ของจริงนะจ๊ะรวมทั้งตัวก็เหยียบล้านแหละ
เพราะว่าช่วงนี้ราคาทองกำลังขึ้น
อุ๊บบอกว่าใส่เล่นเสริมโงเห้ง
วันไหนไม่ได้ใส่เดินออกจากบ้านมาเสียความมั่นใจ
แต่ไม่ได้ใส่ไปล่อตาล่อใจโจรนะจ๊ะ
เพราะว่ามีบอดี้การ์ดตามดูแลทุกฝีก้าว

และมีความรู้สึกว่าใส่คือดวงชะตาพี่
มันต้องใส่ทองมันจะโงเห้งมันจะสุกสกาวแสงเรือง

บาทก็ประมาณเกือบสามสิบบาท
ก็ตีประมาณเกือบเกือบล้านแล้ว
ถ้าได้ตัวพี่ไปสบายเลย ถ้าได้ตัวพี่ไป
เราใส่ในที่แบบในห้างในชุมชนคน
พอในที่รับตาเราก็เก็บเกือบเข้าไปไหนก็จะมีบอดี้การ์ดมีน้องติดตามไปด้วย
พี่อุ๊บรับเด็กในสังกัดไหมคะหนูไหว้สวยค่ะ
สวยมากค่ะ อยู่เป็นนะเราเออ